ไม่ใช่ภาพยนตร์ ฆาตกรต่อเนื่อง แต่นี่คือมีเหตุสงสัยว่า ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับการตายนะครับของคนเก้าศพกับอีกหนึ่งคนที่รอดชีวิตมาได้หรือไม่
ค่ะ ไปนะ ไปนะ ไป ตำรวจนำหมายสารเข้าจับกลุ่มนางสาวแอมผู้ต้องหา
วางยาฆ่านางนางสาวก้อยครับ ตอนไปปล่อยปลาครับคุณผู้ชมที่ริมแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดกาญจนบุรี ค่ะ
ครับ แต่ที่น่าตกใจครับคุณผู้ชมคือคดีนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงไปถึงคนอื่น
ที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้เก้าศพครับคุณผู้ชม นี่คือริมแม่น้ำแม่กลอง อ๋อ ค่ะ
นะครับที่ก้อยมากับแอม มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนรอดตายเพราะเธออ้วกครับ
อาเจียนเอาสารพิษออก ใช่ อันนั้นคือรายล่าสุดเลยนะ แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะ
มันคือช่วงระยะเวลา สองสาม ปี ตั้งแต่ปลาย หกสาม จนถึงปัจจุบัน
เบิร์ต ทำให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
ทั้งเก้าศพและหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนางสาวแอม
และทุกคนมีจุดร่วมจุดเดียวกัน คือทุกคนรู้จักกับนางสาวแอมครับ ค่ะ
แล้วทั้งหมดเสียชีวิตจากการถูกวางยาว่าทำไมท่านมั่นใจขนาดนั้น
คือท่านบอกว่าโดยเฉพาะรายของนางสาวก้อยพบหลักฐานสำคัญจากผลการชนสูตร
ซึ่งนำมา ซึ่งการจับกลุ่มนางสาวแอมในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับ
พยานหลักฐานอะไรครับที่ทำให้สารออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ก็หนึ่งตั้งแต่เรื่องกั้นเรื่องการผ่าพิสูจน์ศพนะครับ
ว่ามีสายนายในในร่างกาย แต่วันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะ
ก็คือในส่วนผู้ตัวผู้ตายทั้งหมดเนี่ยก็คือคนแวดล้อมทั้งนั้น
แวดล้อมที่ไหนแวดล้อมตำรวจ แวดล้อมอยู่ที่แฟลตตำรวจเป็นตำรวจ
ใน ในเรื่องของการ เริ่มคดีนะครับในการออก หมายจับ ทาง พ่อแม่ ของ ผู้ตายนะครับ นะก็ได้ไป บิ๊กโจ๊กชี้อีก ชี้บอกว่า ผู้ต้องหาเนี่ยมีแต่ เจตนาประสงค์ต่อ ทรัพย์ของผู้ เสียชีวิต
อืม และจะพุ่งเป้าไปที่คนใกล้ชิดโดยเฉพาะคนในแวดวงตำรวจ
และต้องมีเงินด้วยนะ ต้องมีเงินด้วย แต่จะเข้าข่ายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
หรือไม่ต้องตรวจสอบและวิเคราะห์พฤติการของผู้ต้องหาก่อน รวมถึงหลังจากนี้
จะต้องสอบปากคำและพูดคุยกับเหยื่อรายอื่นๆที่พบเพิ่มเติม ขณะนี้ทราบว่ามีทั้งหมด
ศพครับคุณผู้ชมเก้าศพแล้วกับคนเจ็บอีกหนึ่งคนแต่ละคนนะครับ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนครปฐมและกาญจนบุรี คุณผู้ชมตามเบิร์ตไปต่อนะ
กับคดีนี้นะศพแรกเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสามธันวาคม
ชื่อฟ้า เธอคนนี้อยู่ที่นครปฐม ศพที่สองเสียชีวิต หก มกราคม สองพัน
ชื่อสุรัตน์ทรพับ มีบ้านอยู่ที่เมืองกาล
สิงหาคมและกันยายนปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องกัน
อีกสามศพคุณผู้ชมเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว ต่อมาปีนี้ครับ
ปีนี้สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานายสุธิศักดิ์หรือนายแด้
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวแอม นะครับเสียชีวิตที่อุดรธานีเป็นศพที่ห้าครับ
ถัดมาอีกเดือนเดียวหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจหญิงนิพา
เสียชีวิตที่จังหวัดนครปฐม และต่อมานางสาวก้อยคนนี้เป็นเท้าแชร์เมืองกาญเนี่ยแหละ
เสียชีวิตที่ท่าน้ำบ้านบึงที่ราชบุรีที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเธอเดินถือถุงปลา
จะไปปล่อยแล้วลงไปที่ท่าน้ำเมื่อสักครู่นี่ครับนี่ครับ ก้อยคนไหนอะสีเขียวครับ
ครับ ส่วนแอมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เดินมาคุณผู้ชมดูนะ คือตอนนี้ก็ดู
เราก็ไม่รู้ว่าเธอจะอาจจะมีอาการเริ่มบ้างแล้วก็ได้นะ
ผอืดผอมบ้างแล้วก็ได้เธอเดินครับเดินเดินเดินมาตาก็ดูโทรศัพท์ไป
แล้วก็เดินลงไปตรงท่าน้ำนี้ครับแล้วก็ตอนนั้นนึกว่าเป็นลมเสียชีวิต
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทั้ง สิบ คนสิบรายครับ
หลักฐานสำคัญที่เราอยากจะนำเสนอกับคุณผู้ชมแล้วช่วยกันคิด ช่วยกันวิเคราะห์ว่า
ทั้งสิบรายเก้าศพและหนึ่งคนเจ็บเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหรือไม่เนี่ย
ก็คือการผ่าชนสูตรศพของนางสาวก้อย
ที่ไปทำบุญปล่อยปลาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ไปพบว่าในร่างกายเธอมีสารสายนาย
แล้วหลังจากนั้นพอย้อนกลับไปดู

ที่พี่เบิร์ตไล่เรียงมาเมื่อสักครู่เนี่ย
ลักษณะการเสียชีวิตก็มี
ยาหรือว่าสารเคมีสารพิษ

แต่ศพที่ผ่านมาก่อนก่อนหน้านี้นะ

สาเหตุการตายก็เลยเผาร่างกันไปหมดแล้ว

แล้วพอมีคดีของนางสาวก้อยเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ครับที่นำไปสู่การจับกลุ่มนางสาวแอม
พอจับกลุ่มตัวมาแล้วตำรวจก็คุมตัวแอม

แล้วก็นำตัวขอฝากขังที่สารอาญาครับ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนที่มีส่วนในคดีนี้อย่างมาก

ทนายความของนางสาวแอม
คือทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ครับ
เปิดเผยว่าหลังจากนำตัวนางสาวแอม
มาที่กองปราบรามกว่าหกชั่วโมงจนถึงสามทุ่มเมื่อวานนี้นะ
ยังไม่มีการเริ่มบันทึกถ้อยคำหรือสอบปากคำ
แล้วนางสาวแอมยังคงให้การปฏิเสธครับ

ซึ่งได้มีการวัดความดันอยู่ตลอดเวลา
เนื่องจากว่านางสาวแอมเนี่ยก็ตั้งคันอยู่ด้วย
ส่วนกรณีที่ว่าแอมลงไปช่วยก้อยหรือไม่นั้น

ทนายความยืนยันว่าแอมลงไปช่วยนะ
โดยแอมเนี่ยตั้งคันอยู่แต่ไม่รู้ว่าท้องกี่เดือน
ขณะนี้ทราบเพศว่าในคันเนี่ยเป็นเพศหญิง
แล้วแอมก็เดินไม่ค่อยสะดวกครับ
วันนั้นที่ได้ลงไปช่วยแล้ว
คือน้องเขาตั้งคันใช่ไหม
เขาบอกกันแล้วนี่ใช่ไหมคะแต่ว่าในภาพเนี่ยมันมองไม่เห็นเพราะว่าเขาใส่ชุดที่มันคลุมเขา
เดินแล้วมันไม่สะดวกแต่ถามว่าลงไปไหมลงไป ลงไปแล้วก็ตามคนมาช่วยแล้วด้วยจริงๆแต่ขณะที่ลงไปที่บอก
โยนของทิ้งของนั้นคือดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ อ่า
ไม่ใช่ มันมีดอกไม้แล้วก็มี

แต่พี่ไปดูแล้วกล้องมันไม่เห็นช็อตนั้น

คุณผู้ชมจับตาดูทั้งแอมและทนายของเธอดีๆนะ
หลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องดูว่าทนายออกมาพูดว่าอย่างไร
เพราะเชื่อว่าแอมเนี่ยคงไม่พูดเองแล้ว
แล้วหลังจากนี้เนี่ยทนายความบอกว่าจะหาพยานมาต่อสู้
นี่เอาจริงนะเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตไล่เรียงไปทั้งเก้าศพเนี่ยคุณ ผู้ชมครับ
แล้วก็วันนี้ที่พาดหัวหน้าหนึ่งเนี่ยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มีตำรวจหญิงสองศพที่เสียชีวิตด้วย
คือมีใครบ้างสองศพเนี่ยนะคะก็คือมีผู้กองหนุย
กับอีกคนนึงคือสารวัตรปูผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูหน่อยค่ะสารวัตรปูน่าจะเป็นศพที่เจ็ดที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับสารวัตรปูเนี่ยสารวัตรสารวัตรปูเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมดูลูกศรเขียวไว้นะ น้ำแข็งเล่าไปคุณผู้ชมดู ไปครับ ค่ะ นี่
นี่คือสารวัตรปูนะคือญาติได้รับแจ้งว่าสารวัตรปูน่ะหมดสติเสียชีวิต
แล้วมันมีการมาย้อนตรวจสอบดูค่ะจนพบว่าก่อนที่สารวัตรปูจะเป็นลมหมดสติไปเนี่ยนะ
ทาง แอมเนี่ย ได้ไปทำบุญกับสารวัตรปูนี่ค่ะ พันตำรวจตรีหญิงนิพาเนี่ยนะ
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วชุดสืบเนี่ยแกะภาพจากกล้องวงจรปิด
เช้าวันที่หนึ่ง หนึ่งเมษาวันที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
แอมโทรมาหาสารวัตรปูตั้งแต่เช้าเลย
โทรมาเจ็ดโมงนั่นในกล้องวงจรปิดเห็นอยู่ด้วยกันสองคนแล้วนะคะ นี่นี่
คือโทรมาหาสามสายแต่ว่าตอนนั้นน่ะสารวัตรปูกำลังอาบน้ำอยู่เลย
ไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วพอโทรกลับไปเสร็จปั๊บเนี่ย
สารวัตรปูก็ออกจากบ้านไปเอากระเป๋าเงินติดตัวไปด้วย
ตั้งแต่ช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่านะ จนมาแปดโมงกว่าเนี่ย
แม่เดี๋ยวหนูซื้อข้าวมันไก่ที่องค์พระปฐมเนี่ย
ฝากแม่นะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมในกล้องวงจรปิดก็จะเห็น
คือสารวัตรปู ขึ้นไปกราบไหว้องค์ พระร่วงครับ
แอมเนี่ยก็ไปคู่กันด้วยค่ะ
หลังจากนั้นตรงนี้เป็นบ่อน้ำผู้ก็เดินมานั่งพักอยู่นะคะ

แล้วดูตรงสารวัตรปูไว้ให้ดีนะลูกศรสีเขียวนะ
เดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ตกับคุณผู้ชมได้ดูด้วยนะ
เพราะว่าตรงนี้จังหวะนี้เนี่ยเห็นไหม

ใช่ค่ะโอ้โห หน้าฟุบลงไปเลย
เจียนก่อนแล้วก็ชักเกร็งลงมานอนที่พื้นแล้วหมดสติไปเลย

ไปด้วยกันต้องวางโทรศัพท์แล้วเพื่อนหัวทิ้มไปขนาดนั้นถ้าเป็นผม

ผมไปกับไอดอมไอดอมหัวทิ้มลงไปขนาดนั้น

แล้ว นี่ไงแล้วกลายเป็นว่าอะไร

คือจังหวะที่แอมเห็นว่าเพื่อนเป็นแบบนี้แล้วดูอากับกิริยา

สำรวจกล้องวงจรปิดแล้วกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้ฮะ
กลายเป็นว่าแอมเป็นไงอะแอมคว้ากระเป๋าแล้วเดินไปเลย

อื่นมาช่วยไอ้คนที่ยืนล้อมที่ดอมเห็นเนี่ยแหละค่ะ

เขาก็เลยแบบช่วยไม่ได้แล้วก็ขับรถออกไป
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเนี่ยไปช่วยกันปฐมพยาบาลสารวัตรปูเอาส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วจากการตรวจสอบนะ เงินน่ะเงินเป็นแสนน่ะที่สารวัตรปูเอาไปอะ
เงินแสนสี่กับเงินที่มีติดตัวสารวัตรปูอีกหมื่นนึงเนี่ยมันหายไป
ทีนี้พี่สาวของสารวัตรปูบอกว่าตอนแรกไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของน้องนะ
คือคุณผู้ชมแต่ละเคสเนี่ยที่หมอเขาชันสูตรเบื้องต้นแล้วเขาก็จะมีใบแบบออกใบมาให้ใช่ไหมใบมรณบัตรรับรองการตายเนี่ย ครับ
เขาก็จะบอกว่าคือมีเกี่ยวกับพวกระบบเลือดระบบหายใจ ล้มเหลวเหมือนกันเลยกับสารวัตรปูก็บอกแบบนี้เหมือนกันค่ะระบบเลือดแล้วระบบหายใจล้มเหลว อ่า
ไม่ได้บอกไงว่าไปเจออะไรอะสารพิษอยู่ในร่างกาย มันไม่มีอันนี้อยู่แล้วอะอ๋อ คือคือ อย่างนี้คืออย่างนี้คุณผู้ชมดอม
ถ้าจะตรวจให้มันลึกกว่านั้นมันต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
มันต้องไปทางนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
ระบบหัวใจหายใจล้มเหลว
ก็เลยมีการทำพิธีเอาเผาศพไปเรียบร้อย
แต่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือน
พอมาได้ยินข่าวก้อยว่าก้อยตายแล้วก้อยตายคล้ายกับสารวัตรปูอะ
ก็เลยเอ๊ะเอ๊ะสารวัตรปูก็ไปเจอแอมไปทำบุญที่วัดเหมือนกัน
เจอเป็นคนสุดท้ายเหมือนกันตอนตายก็คือแอมก็อยู่ด้วยตรงนั้น
หลายเอ๊ะเลยแหละ มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
อันนี้คือเคสหนึ่งถ้าเกิดว่านับดูเนี่ยนะคือสารวัตรปูเนี่ย
เป็นเคสที่เจ็ดที่เสียชีวิตนะแต่มาดูเคสที่สองหน่อยไหม
เคสของนายสุรัตน์หรือว่านายบีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวแอม
ที่เสียเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวแอมแล้วในบีเนี่ย
เสียชีวิตที่ชักโครกที่บ้านเลย ญาติก็ยังคิดอยู่เลยว่าหัวใจล้มเหลว อืม
เสียชีวิตตามที่หมอชนะสูตรใช่ไหมไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็เห็นผลชนสูตรเหมือนกันไม่คิดไงแต่คืออย่างนี้
แอมกับบีที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยนะ คือสุดท้ายที่เจอกันเนี่ย
เขานัดกันแล้วออกไปกินกาแฟด้วยกัน ยังมีภาพอยู่เลยยังมีภาพที่ ครับ
แอมเนี่ยถ่ายรูปกับบีที่ร้านกาแฟ รวมถึงมีภาพถ่ายรูปตอนที่แบบแอมนั่งกินกาแฟอยู่เออ
แล้วเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยคือญาติเขายังเอาออกมาให้ดูเลย
นี่ไงคือหลักฐานภาพสุดท้ายของบีก่อนจะตาย ไป กินกาแฟ กับแอมถูก ต้องค่ะ เออ ว่าเจอแอมอืม
แล้วแอมกับบีเนี่ยนะคือเขาก็เคยยืมเงินกันยืมเงินกันบ่อย
รอบสุดท้ายที่ยืมเงินกันยืมหมื่นนึงแล้วก็ไม่ได้คืน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอมารู้ว่าการเสียชีวิตของของบีเนี่ย
มันจะไปเชื่อมโยงอะไรไหมเกี่ยวกับข่าวก้อย
เขาก็เลยกลายมาเป็นมันเป็นประเด็นอีกครั้งอันนี้คือสองเคสแล้วนะที่ตายไป
อืม อืม